ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักจะสะดุดตาใครบางคนถ้าเพศเดียวกันก็เป็นมิตรเกื้อกูลกัน
ถ้าต่างเพศก็ได้จูงมือเข้าประตูวิวาคนมีครอบครัวคู่จะส่งเสริม
ได้โชคลาภจากคู่ สุขภาพไม่ค่อยดีนักต้องพักผ่อนมากขึ้น
ระวังอารมณ์ร้อนเครียดทำให้เจ็บป่วยโรคเก่าโรคประจำตัวกำเริบ
การเงินจะมีโชคลาภทางการเงินการกู้เงินจะสำเร็จราบรื่น
มีรายได้พิเศษเข้ามาอย่างไม่คาดคิดมีความสำเร็จทางการเงินเป็นที่น่าพอใจ
การงานมีภาระหนักมากขึ้นการเจรจาผลประโยชน์ค่อนข้างได้ผลดี
ได้แสดงความสามารถให้ปรากฏเป็นผลดีระยะยาวธุรกิจมีแนวโน้มดี
กิจการมีกำไรดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์